แต่คู่นี้คุณผู้ชมค่ะขอออกมาเคลียร์หน่อยแล้วกัน
ทำไมเขาถึงมีฉากหลังเหมือนเอ๊ะมันไปที่เดียวกันหรือเปล่าแบบนี้
หลายคนสงสัยเหลือเกินค่ะแต่ว่าไม่เจอจีน่าสักที
วันนี้ได้เจอแล้วนะจ๊ะขอถามหน่อยซิเรื่องราวเป็นยังไง
ปล่อยให้เขาเมาส์มอยกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าหาเวลาออกมาพูดกับพี่ไม่ได้จริง
ยืนยันว่าตนเองบริสุทธิ์ใจค่ะ
แล้วก็คุณทอยอะมาจีบเธอก่อนนะ เขาบอกแบบนั้น เอาเหรอ เอาแล้วที่บอกคบซ้อนมันยังไงกับมุกเนี่ย มุกเนี่ยเขารู้
กันดีแต่ว่าในเพื่อนดาราเขาไม่ใช่สนิทกันเขาไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกัน เธออย่ามาเข้าใจผิดเพราะฉะนั้น ใช้คำว่า แย่งแฟนเพื่อนไม่ได้ อ๋อรู้จักในฐานะเพื่อนดารา ไม่ ไม่ ทำไมคอมเมนต์เยอะตลอดเลยอะงงไปหมดแล้ว ก็อาจจะเป็นเวลา
มันแบบอาจจะแบบไล่เลี่ยกันแบบนี้แต่จีน่ายืนยันว่า จีน่าไม่ได้คบซ้อน เออแล้ว ก็ไป เออ อ้าวเห รอ
ที่เนี่ยนะไปคนละที่กัน เออ ซึ่ง ภาพเนี่ยเขาบอกว่าไปคนละที่กันแล้วก็ไม่ ได้คบซ้อนกันแบบ นี้คุณผู้ชมขา จีน่าเขาเคลียร์ คุณอะแจ็คกะลีนเธอไม่ต้องงงแล้ว เดี๋ยววันนี้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยเขาตัดมาช็อตต่อช็อตเลยนะ ทอยเคยตอบว่ายังไง จีน่าครัเออ มันมีภาพภาพนี้ใช่ไหม เออ เออ แต่ มันลงเวลาไล่เลี่ยกันนะ ค่ะ เอาเหรอ อืม้งนี้ตอบว่ายังไง

คือจริงหลายคนก็อาจจะมีเข้าใจผิดบ้าง
แต่จริงคือตอนผมเริ่มเริ่มคุยกับจีน่าคือผมอะ

อันนี้อยากบอกมากเลยคือตัวหนูเองเป็นคน
ไม่ได้ไม่ได้จะไปคุยกับคนที่มีเจ้าของแล้ว

จริงจะบอกว่าหนูเข้าใจที่ทัวร์มาลง
เพราะว่าทุกคนได้รับสารมาแบบนั้น
คือจริงคำตอบนี้ไม่รู้จะตอบยังไง
เพราะว่าผมก็กลัวว่าผมจะสื่อสารไป
แล้วอาจจะมีหลายทางที่เข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ครับ
ไม่เคยไปกันสามคนค่ะไม่เคยไม่เคยไม่เคยค่ะ
เรารู้จักกันเป็นเพื่อนกันแบบว่า

ไม่มีเรื่องส่วนตัวเราไม่มีเรื่องส่วนตัวด้วยกันเลย

ไลฟ์สไตล์หนูกับไลฟ์สไตล์น้องคนละไลฟ์สไตล์กันเลย

แล้วเขาเหมือนเขามีโอกาสไปเหมือนแบบว่าไปไหว้
ไหว้พระที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คนละที่ค่ะพี่

น้ำตกด้านหลังนี้ใช่ไหม ใช่แล้วพลอยเนี่ยเขาตอบคำถามว่าเขาไปที่เดียวกันหรือเปล่า
แต่ว่าบังเอิญไปเจอกันตรงนั้น แต่จีน่าแบบออกบอกว่าออกไปคนละที่เลยนะ คือเขาไปคือไปจังหวัดเดียวกัน

ตกกับคนละที่จังหวัดที่ไปมันเหมือนมีน้ำตกหลายที่น้ำตก
เอน้ำตกบีแต่เหลือบโขดหินนะดิ
นคลับคุณผู้ชมชาวเน็ตก็ไปส่องมันที่เดียวกัน ตาดีดี

เอาเป็นว่าก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะ